ต่อให้กินหรือว่าต่อให้ทำอะไรต่างนานาเนี่ย
พี่นุ้ยก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ
ดูแลไปจนถึงคุณสามีด้วยล่ะค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรีวิวอาหารชิมอาหารนะคะ

คือกินเข้าไปเนี่ยตัวมันก็จะขยายออก
ขยาย กินเยอะไงกินเยอะก็ตัวบวมนะ

ก็คือคุณสามีของเขาเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นคนแบบพร้อมนิดนึงนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ตัวก็เริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะแฟนพี่นุ้ยเขาก็บอกว่า
ต้องฮึบนะลดน้ำหนักนะเพราะว่าเพื่อสุขภาพของตัวเอง
ต้องลดแล้วนะพี่นุ้ยบอกอย่างนี้ ค่ะ
แต่ตัดภาพมาตอนนี้ค่ะอาหารที่วางอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ปอนบอกว่ามันก็อดใจไม่ได้ค่ะมันน่ากินซะทุกอย่างเลยค่ะ
งานนี้นะคะพี่นุ้ยไม่รอช้าค่ะมีเคล็ดลับนะคะ
แต่จะเป็นเคล็ดลับยังไงนั้นนะคะ ก็คือให้สามีเนี่ยกินไม่อ้วนนะคะ

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นเคล็ดลับของพี่นุ้ยแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือนี่แหละค่ะฉบับที่ว่ากินแล้วไม่ให้อ้วนแบบพี่นุ้ยสุจิรานะคะ
ได้ถูกเปิดเผยแล้วใครที่จะลองทำตามเนี่ยก็ทำได้นะคะ
พี่เชอรี่สนใจลองไปทำ ตามไหมคะใชก็ คือเขาไปกินเนื้อย่างเกาหลีกันคุณผู้ช่ มนะคะปกติเนี่ย
เขาจะมีผักเคียงก่อนแล้วก็ตามด้วยเนื้อร้อนไปแต่ว่าพี่นุ้ยเนี่ยป้อนผักก่อนป้อนผักก่อนยัดเนื้อเข้าไป
แต่พอยัดเข้าปากสามีคีบเนื้อออกซะอย่างนั้น
กลายเป็นหมูทิพย์เนื้อทิพย์ไปเลยนะคะก็ทำได้นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าคนข้างนั้นนะคะเขาจะแบบโอเคไหมอะไรอย่างนี้

อ้วนกินไปเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ